สร้างความสุขสนุกสนานกับทุกคนก็มาร้องเพลงนะครับ
แล้วก็มีการแอบให้ความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง

สำคัญนะครับถ้าเกิดสุขภาพกายเราดีสุขภาพจิตเราดีมันก็จะเป็นเหมือนกับที่
เขาเรียกว่าเปล่งปลั่งออกมาจากข้างในนี้ริบว่ามันเป็นเรื่องจริง

ถ้าเกิดช่วงนี้เราโซมหรือว่าเราดูแลตัวเองไม่ดี

มันก็จะเห็นได้เหมือนกันถึงจะแต่งหน้าให้มัน

ครับอย่างก็ทำงานหนักแล้วดูแลตัวเองยังไง ใช่

งานหนักแล้วก็แบบนอนไม่ค่อยเป็นเวลา

แล้วก็แบบเวลาพักผ่อนค่อนข้างน้อย

หนึ่งคือลิก็จะพยายามกินของที่แบบมีประโยชน์อะไรอย่างนี้

นี่ก็พยายามทานผักมากขึ้น

จากการทานนะครับแล้วก็จะพกน้ำ

ไม่ให้ร่างกายมันขาดน้ำจะต้องจิบน้ำตลอด
เพราะประเทศไทยมันร้อนแล้วมันเสียเหงื่อตลอด

แล้วก็ถ้ามีเวลาว่าง
ก็จะเข้ามาฟิตเนสออกกำลังกาย

หุ่นมันกระชับดูดีอะไรอย่างนี้

การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะ

มองว่าผลประโยชน์ที่มันเห็นไวที่สุด

คือการดูแลสุขภาพถ้าเราเหมือนกับการลงทุนตอนนี้

ขยันเข้าฟิตเน็ตออกกำลังกาย

มันเหมือนเป็นการตั้งต้นที่แบบเป็นทุนที่ดีไว้แล้ว

ฉะนั้นมันมันไม่ใช่แค่ความดูดีมันคือการลงทุนที่ดีด้วยในตอนนี้ดีว่าครับอืม ถามถึงเรื่องรหัส เออเรื่อง รหัสนี่คืออะไรยังไง อ๋อ ครับ อ๋อ คือจริงๆก็เออ เขาเรียกว่าอะไรอะครั

ก็ก็ลิกเปิดร้านกาแฟใช่ไหมครับมามาระยะหนึ่งแล้ว
นะครับแต่คราวนี้ก็คือเหมือนกับว่าช่วงนี้มันก็พวกเราก็มีการ ปรับเปลี่ยนวางแผนกัน
เพราะว่ามันจะครบสัญญาเขาเรียกนะสัญญาเช่า
นะครับเพราะว่าร้านลิฟต์ไม่ได้เป็นแบบซื้อซื้อพื้นที่มา
เป็นแบบเช่าพื้นที่ในการทำอยู่นะครับ
เราก็ไม่ได้มีความคิดที่จะล้มเลิกทำร้านของเรา
แต่คือหมายความว่าอาจจะมีการขยับขยายพื้นที่
หรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันมีปัญหา มันมีปัญหาอย่างอื่นเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
คือจากที่ไม่รู้สิสำหรับตัวลิคือเวลาเรา
เราก็ไม่เคยเจอเนอะเราก็แบบเป็นเหมือนแบบทำธุรกิจเป็นมือใหม่
เราก็เข้าใจว่าทุกคนที่เขาอยู่แวดล้อมเรา
ถึงแม้ว่าจะเป็นการอยู่แวดล้อมกันด้วยการติดต่อซื้อขายอะไรกันก็ตาม

ตอน อยู่ด้วยกันมันก็มันก็ก็คุยกันดียิ้มดีแต่ว่า เราก็ไม่คิดว่าแบบพอแบบข้างหลังไปกลายเป็นแบบโอ้โหทุกอย่าง
จะกลายเป็นเรื่องธุรกิจจนแบบไม่มองเห็นมิตรภาพ
หรือว่าไม่มองเห็นความรู้สึกกันเลยขนาดนี้
เราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันอย่างนี้มันไม่รู้สิ

ก็อันนี้ไม่ทราบว่าเหตุผลจริงของเขาคืออะไรนะครับ
แต่ก็คือ ก็อาจจะตีความกันอย่างนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่
คือจริงต้องคุยกันตามกฎหมายแล้วก็สัญญาครับ
ก็คือก็ถ้าเกิดถึงเวลาจริงก็คือต้องเอาตัวสัญญามาว่ากัน

ใช่ครับคือตอนแรกเหมือนประกาศจะเซ้งแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้เซ้ง
ก็คือเหมือนกับว่าเป็น คือจริงคือตามหลักก็คือเราถ้าจะเซ็งมันก็คือต้องเป็นผู้เซ็นคนเดิม
เป็นคนอยู่กิจการต่อซึ่งอันนั้นเราก็เข้าใจว่าเออทำไม่ได้อันนี้เราไม่ได้ว่าเขา
เพราะว่าเราเซ็งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงก็ต้อง ถ้าเราจะทำต่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นเป็นสิทธิ์ของเราตามสัญญาที่คุยไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ

แล้วแบบใช่ลิฟแบบรู้สึกว่าพี่คือคนที่แบบดีกับลิฟต์มาตลอด
แล้วพี่คือคนที่แบบช่วยเหลือฤทธิ์มาตลอด
แบบเราคิดว่าเราคือคนที่ดีต่อกัน

แต่ว่าไม่คิดว่าพอมันเป็นเรื่องอย่างนี้
มันจะทำให้แบบจำเป็นจะต้อง ไม่ดีต่อกันขนาดนี้เลยเหรออะไร

อาจจะเป็นเพราะว่าตัวฤทธิ์เองที่ผิดที่แบบ
เราก็เป็นมือใหม่เราก็ไม่ได้คิดว่าคนนักธุรกิจที่เป็นนักธุรกิจจริง
เขาจะแบบจริงจังกับเรื่องเรื่องเงินเงินทองทอง
แบบไม่ได้สนใจมิตรภาพเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น
ก็เลยเป็นความรู้สึกเสียใจตัวเองมากกว่า
การทำธุรกิจครั้งนี้ฤทธิ์มองโลกในแง่ดีเกินไปนะคะ
มองโลกในแง่ดีเกินไปไหมก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้มั้งครับ
คือแต่ว่าแต่เรื่องทำธุรกิจเลยฤทธิ์จะเป็นแบบ
คือเหมือนกับว่ายังไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าง
อย่างพวกฤทธิ์สามคนที่ร่วมหุ้นกันเปิดร้านอย่างนี้

ไม่ว่าร้านมันจะเป็นยังไงจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น
จะแย่ยังไงหรือจะขาดทุนหรือจะยับเยินยังไง
เราห้ามทะเลาะกันเพราะว่ายังไงมิตรภาพ

มันก็เลยทำให้แบบมันก็เลยทำให้แบบคนรอบข้างที่เข้ามา
เสียใจด้วยว่าแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไม่ได้แบบมีความล้มเลิกที่จะทำร้านอะไรต่อไปอย่างนี้
เราวางแผนว่าจะทำต่ออะไรยังไงก็คือคิดไว้สเต็ปต่อไปแล้วเรียบร้อย
แต่ว่ามันก็เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็รอเวลาครับก็รอเวลาแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันด้วยสัญญาอีกทีหนึ่ง
จริงก็ประมาณปีหน้าครับประมาณช่วงช่วงกลางปีหน้าประมาณนี้ครับ
จริงแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องคุยกันดีอีกทีหนึ่งก่อน
เพราะว่าเหมือนตอนนี้มันยังมันยังไม่เคลียร์กันชัดเจนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้ถึงเอากฎหมายก็คือสัญญามันจะเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีความสัญญากันยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่ครับ คือถ้ามันไม่แบบมันคุยกันไม่ลงตัว ก็ถ้าต้องใช้กฎหมายนี่ก็ อ๋อไม่ครับริทจะยอมครับ ใช่ครับริทไม่ริทไม่เอากฎหมายมาไม่สู้เพราะว่ายังไง
แล้วก็คือไม่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่อยากทำอะไรให้เป็นการบาดหมางหรือเป็นเรื่องกันอะไรอย่างนี้
คือถ้าเกิดเขาไม่โอเคจริงหรือเขาจะยังยืนยันที่จะทำแบบนั้นต่อ

ก็โอเคยอม ก็ยอมไม่ ว่าด้วยเหตุผล

ไม่อยากเป็นคนที่ทำอะไรใครอะไรอย่างนี้
มากกว่าก็ไม่รู้สิถ้าเกิดเขาวันหนึ่งอาจจะคุยกันแล้วเคลียร์กันเข้าใจก็ได้

ไม่อยากทะเลาะกับใครไม่ชอบไม่ชอบการทะเลาะกับใคร
ถ้าเสียไปอะครับ
ก็หลักหลักล้านนะครับหลักล้านกว่าบาท
ล้านประมาณล้านสองล้านประมาณนี้ครับ
ก็เป็นตัวเลขที่เยอะเหมือนกันไม่ได้เสียดายเงินหรอก
แล้วถ้าเราจะต่อสู้หรืออะไรอย่างเงี้ย ถามพี่
เสียดายสิคือถามว่าเสียดายไหมก็เสียดาย
แต่ถามว่า ถ้ามันจะต้องไม่รู้สิ
คือยังไงเงินมันก็ต้องมาทีหลังกับความที่แบบ

คือมันดูโลกสวยเนอะฤทธิ์ดูโลกสวยดูแบบ
ดูยอมทำไมเนาะแต่หมายความว่าคือยังไง

แล้วเราอย่าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งต้น
แล้วก็ใช้ใช้เงินในการตัดสินปัญหาต่าง
ว่าเราเอาความเข้าใจคุยกันก่อนลองคุยกันดีก่อน
ถ้ามันคุยกันไม่ได้จริงครึ่งทางคืออะไร

แล้วค่อยไกล่เกลี่ยกันดีดีกว่า
แต่ถ้ามันไกลเกลี่ยไม่จริงแล้วเขา ต้องการของเขาแบบอย่างเดียว
ก็เออก็ยอมได้ไม่เป็นไร ไม่กลัวครับ
มันก็เป็นบทเรียนนะครับคือจริงอย่างอย่างร้านนี้ที่ทำขึ้นมา
ไม่ได้กะว่าจะเอากำไรกรอบโกยอะไรอยู่แล้ว

คือทุกคนอยากแบบอยากมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง
อยากอยากเขาเรียกอะไรอยากชงกาแฟอยากทำเมนูใหม่อะไรอย่างนี้

ถึงบอกว่าเราคุยกันไม่ได้คุยกันตั้งแต่เรื่องเงินตั้งแต่แรก

เราเอาเราเอาสิ่งที่เราอยากทำมารวมกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
มันก็เลยได้ล้านหนึ่งล้านมาซึ่งเป็นร้านที่พวกเราภูมิใจมาก
แล้วก็ไม่เคยที่จะคิดที่จะแบบปล่อยมันทิ้งไป
ก็เลยถึงจะบอกว่าจะต้องจะต้องทำยังไงก็ได้ที่
ที่คุยกันให้ได้ก่อนว่าจะเอาร้านนี้อยู่ต่อให้ได้
ครับ เหมือนก็แอบเหน็บพี่เขาอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะเขาบอกไปตาม เรา อ่า ก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะคำอาจจะรุนแรงไปมั้งครับ

เห็นว่าคือตอนแรกอะ เขาก็คือคนที่ เรา

แต่ตอนแรกที่แบบเจอเขาเขาเป็นคนที่ปรานีกับเรามาก
เป็นคนที่เหมือนเป็นคนรวยแล้วแบบแล้วแบบ

คือพวกนี้แบบอยากได้อยากได้อะไรเขาก็เออช่วยจัดสรร
ช่วยดูแลช่วยแนะนำอะไรอย่างนี้ครับ
แต่พอถึงวันหนึ่งทำไมมันกลับเป็นหนังคนละเรื่องไง
ไม่รู้จนฤทธิ์ก็เลยมันก็เลยอาจใช้คำที่มันแบบรุนแรงไปนิดนึง.
แต่จริงคือแค่ต้องการให้เห็นว่ามันขัดกัน
กับที่เราเจอวันแรกเฉยอะไรอย่างนี้ครับ
เขาติดต่อแต่ว่าเขาคุยกับพี่หุ้นส่วนอีกคนนึง ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ